ไม่ต้องทำอะไรกินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามเลิศพิไล
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้ดีแสนดี
กินบะหมี่นั่นไง ชอบกินบะหมี่
ก็กินบะหมี่ไปแล้วถามทำไมคะคุณชนะ
แต่จะถามที่ว่างามแสนงามเนี่ยก็จะถามเธอคนนี้คนที่เขา เพาะเลี้ยงบางสิ่งบางอย่าง
งามเลยงามไม่ได้ว่างามแบบว่าได้ผลผลิตดีอย่างเดียว
แต่รายได้งามอีกด้วยติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะ อยากเล่า
นี่พามาที่นี่เลยครับครัวเรือนสัมมาชีพอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นบ้านของคุณนิตยาสาวสวยวัยสามสิบเก้าปีเท่านั้นเอง
เธอนะฮะกำลังพาชาวบ้านไปดูแหนแดงครับที่เพาะเลี้ยงไว้ในบ่อ
มีบ่อเล็กบ่อใหญ่สลับกันไป คุณนิตยาบอกว่าแหนแดงนี่แหละครับ
สร้างรายได้ดีจริงขายได้นะเฉลี่ยวันละกว่าห้าร้อยบาทเลยนะ
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้อย่างงามในยุคโควิดสิบเก้า
ถามว่าทำไมถึงสร้างรายได้ดีแบบนี้แล้วมันดียังไงก็
วันละห้าร้อยบาทแบบนี้ก็ต้องบอกว่าคุณนิตยาแกมีอาชีพเลี้ยงไก่พันธุ์มาก่อน
เลี้ยงอยู่ที่ประมาณสามสิบตัว เพื่อเก็บไข่มาขายตามชุมชน
แต่ละสัปดาห์ก็มีต้นทุนนะต้นทุนค่าหัวอาหารเฉลี่ยสัปดาห์ละห้าร้อยไง

เธอเลยคิดหาวิธีจะลดภาระค่าอาหารไก่ให้น้อยลง
แล้วเจ้าแหนแดงเนี่ย นี่แหละคำตอบที่ใช่ใช่เลยเป็นคำตอบของเธอในการที่จะแก้ไขปัญหานี้
แดงก็คือคำตอบในการเปลี่ยนมาเป็นอาหารไก่แล้วทำเป็นปุ๋ยและทำขายในราคากิโลกรัมละ๑๐๐บาท

แต่ละวันมีออเดอร์ทั้งสั่งซื้อสั่งจองเฉลี่ยกว่าห้ากิโลกรัมหรือห้าร้อยบาทต่อวัน
คือเป็นรายได้เสริม แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายในการให้อาหารไก่อะ วิธีการเพาะเลี้ยงแหนแดงไม่ยากครับง่ายมากค่ะ อืม
หาแหล่งน้ำจากแหล่งธรรมชาตินี่แหละมาเติมใส่กระมังหรือบ่อพลาสติกที่เตรียมไว้ให้มันสูงสัก ยี่สิบเซนติเมตร ค่ะ
ส่วน ภาพเขียนต่อไปนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเป็นทีเด็ดของเขาก็คือน้ำหมักขี้วัว
น้ำหมักขี้วัวนี่แหละทีเด็ดฮะคุณนิตยาแกหมักไว้สองคืนแล้วเติมน้ำหมักขี้วัวเอาไว้ในอัตราส่วนหนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระมัง

และตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักครึ่งแก้วให้เป็นอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของแหนแดง
แดงนะครับใช้เวลาในการเติบโตพอขายได้ประมาณสองสัปดาห์
มันไวมากอะ แป๊บเดียวสองสัปดาห์คุณตักขายได้เลย
สำหรับการเพาะเลี้ยงแหน่แดงนะครับจะช่วยลดต้นทุนค่าหัวอาหารไก่นะฮะ
ไปได้ครึ่งหนึ่งเลยนะแถมได้ต่อยอดด้วย การเพาะเลี้ยง ที่สูง ไม่ขึ้นอะ
ขายเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
น้ำมงน้ำหมักอะไรต่างใช่ไหมล่ะ
แล้วเธอขายออนไลน์ด้วยว่าแต่จะติดต่อได้ยังไงครับคุณนิตยาครับ
มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีทาง เฟซบุ๊ก นะคะ

ซบุ๊คเป็นติ๊กนิตยาค่ะ
หรือว่าเข้ามาได้ค่ะที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่

นี่เป็นไงโอ้โหถือว่าเป็นไอเดียดีนะในการเพิ่มพูนรายได้แล้วกัน
แล้วก็ลดต้นทุนภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างสร้างรายได้เพิ่มเติม
อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้เหมือนกันนะคะ
เผื่อจะได้ข้อมูลได้ไอเดียอะไรไปปรับใช้กันเนาะไปดู